อ๋อ นา
แผ่นดิน หนักแผ่นดิน
เป็นคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนที่นี่คือคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน ไม่เอาค่ะ ไม่เอาคน คนจับจ้วงไม่เอาค่ะ คนล้มล้างสถาบันไม่เอาค่ะ
ไม่เอาสิพูดไม่เอาดิไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอาค่ะปฏิรูปสถาบันค่ะไม่เอาค่ะ
ให้อะไรมันมาแจกอะไร

ขอบคุณนะครับ

ครับผม
มันกลายเป็นอันดับอันดับ
ต้องเปลี่ยนแล้ว

อันดับอันดับอันดับ
ขอบคุณครับ
เราต้องเปลี่ยนครับอนาคตเราต้องเปลี่ยนครับ
เดี๋ยวผมจ่ายให้เดี๋ยวผมจ่ายให้

แล้วปวดท้องนะ มนุษย์ป้า

ไม่ได้แล้ว
อันดับอันดับอันดับอันดับอันดับ
อันดับอันดับอันดับอันดับอันดับ
เจจะให้เห็นนะ ไม่เดี๋ยวผมรอ
ลือกตั้งเสร็จก่อนกลับมาทำห้องเหมือนเดิมแหละ
ถ่ายรูปตัวเองเลยเอารูปตัวเองไปอยู่ดีกว่า ไม่เอา
ไม่รู้พี่ไปไหนนะ
อันดับอันดับอันดับอันดับอันดับอันดับ
ครับ ได้หรือยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ